อีกหนึ่งเรื่องค่ะเวลาเป็นสาวเคยขึ้นรถสาธารณะกันไหมคะ?
เคยสิคะ เคยขึ้นบางครั้งเนี่ยอยู่ตัวคนเดียว ไม่รู้จะทำยังไงทำตัวไม่ถูก
เมื่อมีคนไม่ประสงค์ดีมาอยู่ข้างเหมือนน้องคนนี้ค่ะ
วันนี้มีคลิปมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
นี่แหละค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงนะคะ ถ่ายได้จากผู้โดยสารในรถคันเดียวกันค่ะ
เหตุเกิดที่รถสองแถวบริเวณถนนบางนาตราดนะคะ ระหว่างช่วงรามสองถึงห้างเมกะบางนา
ก็เป็นชายสวมเสื้อสีขาวคนหนึ่งพฤติกรรมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
ก็ มีมือไปแตะขาน้องเขาด้วยนะ
มือแตะตอนแรกพี่มิ้นติดเนื้อว่านู้นเห็นรู้สึกตัวหรือเปล่า
หรือว่าเออเนี่ยเอาหน้าไปหอมไหล่น้องเขาอะทำทีเหมือนสับปะงกอะไรแบบนี้

แต่สังเกตน้องเขามาเขาหันหลังให้เลยนะ

คลิปนี้เนี่ยคนดูกว่าสี่แสนครั้งแล้วนะคะ
อะ ไปเบียดเขานี่ เออ เจ้าของ คลิปเขา ใช่ อืม เล่าเจ้าของคลิปอยู่ในเหตุการณ์
ก็บอกว่าก่อนที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเนี่ย
คือได้ด่าแล้วด่าผู้ชายในคลิปเลยนะ
แต่เขาหันกลับมายิ้มให้ เออ ยิ้มให้แล้วก็ทำหน้าหื่นใส่
เขาพูดแบบนี้นะคะแล้วก็พูดคนเดียวตลอดทาง
คือสันนิษฐานว่าจะเป็นคนโรคจิตสติไม่ดีนะคะ
เขาเขียนแบบนี้แล้วก็น้องเนี่ยพยายามที่จะเลี่ยงแล้ว
แต่ว่าวินาทีนั้นไม่รู้ว่าเขาพกมีดคัตเตอร์
พกอะไรหรือเปล่าทุกคนในรถเลยพยายามดูสถานการณ์นะคะ
เพราะว่าถ้าเขาทำมากกว่าดมทุกคนบนรถไม่อยู่เฉยแน่นอนนะคะ
คือเขาบอกว่าชายคนนี้นอกจากดมน้องคนนี้ก็ดมคนไปทั่วด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมสอบถามต่อนี่
เมื่อวานนี้เจ้าของคลิปก็ได้มาโพสต์ เฟซบุ๊ก อัปเดตนะคะ
บอกว่าทางตำรวจสืบสวนสนบางแก้วเนี่ยได้จับชายในคลิปได้แล้ว
มีอาการเมาค่ะพร้อมกับก็มาขอบคุณตำรวจไทยด้วยนะคะ
ที่ดำเนินคดีเรื่องนี้ต่อด้วยนะคะ
ด้านพันธุ์ตำรวจโทวรพลกนกวรกิจนะคะ
รองผู้กำกับสืบสวนสพบางแก้วเปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียล
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยทางผู้เสียหายเป็นนักเรียนหญิงวัย สิบหก ปีนะคะ

ซึ่งทางตำรวจชุดสืบสวนก็ได้ตามหาเบาะแส
จนพบตัวชายคนดังกล่าวที่บริเวณเขตประเวท
ใส่เสื้อผ้าชุดเดิมกับในคลิปเลยค่ะ
ชื่อว่านายวรชิตอินทรวิสิตวัยสามสิบแปดปี
สารภาพนะคะอ้างว่ามีอาการมืนเมา
ทำงานเป็นรอปภย่านบางกะปิ
แล้วก็เคยมีประวัติคดีรักทรัพย์แล้วก็ต้องโทษมาก่อนนะคะ

อ้าวแล้วทำไมเราไปลวนลามผู้โดยสารเขาบนรถอย่างนั้น

รถรถสองแถวก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรบ้าง ก็เมาครับ ฮะ
เมาไม่รู้สติเลยครับไม่รู้สติครับพี่ไปกอดไปจูบเขาอย่างนั้นอะ
นะ ไม่ก็ เหมือนกัน เหมือนกันคืออะไร คือแบบว่าคนเมาคนเมาเหล้าพี่มันก็เดินเซฮะ ก็คือเมาแล้วมีอารมณ์
ไม่ครับก็คือ แบบ
แล้วทำไมไปกอดไปนี่เขาอะ กอดด้วยพี่ผมก็ไม่แน่ใจนะพี่นะ ครับ ไม่รู้ตัว

ยาจิตเวชครับ
แล้วไปทำทำไว้กี่คนรู้ป่ะรู้ตัวป่ะ
ก็ผมนั่งรถผ่านมาก็ไม่รู้ครับพี่

น่าจะช่วยกันถีบให้ตกรถไปเลย

เป็นภัยอะเนาะของ สาวๆคือเราเข้าใจว่าบางทีบางคนดูอาจจะรู้สึกว่า อืม
ถ้าเป็นฉันจะทำแบบนั้นจะทำแบบนี้แต่พออยู่ในสถานการณ์จริงบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องทำยังไง

คือที่สำคัญมีคนเตือนไปแล้วด้วยไง มีคนด่าไปแล้ว แต่ว่าเขาหันมายิ้มให้ อ้าว

แล้วขึ้นรถบัสกลับบ้าน แล้วคือมันเป็นคนเมาเป็นคุณลุงแก่ๆคนหนึ่งแล้วนั่งอยู่ติดกัน โอ้โห
เราไปแบบดูดอกไม้ไฟใส่ชุดยูกะตะสวยเลย
เขาก็นั่งพูดคนเดียวแต่นั่งอยู่ข้างเรานั่งเป็นเบาะคู่ไงติดกัน
เรานั่งอยู่ข้างในติดหน้าต่างเขาก็แบบเอามือมาเหมือนจะจับผ้า
แต่เขาไม่โดนตัวเราแต่คือแบบพูดแบบพูดอยู่คนเดียวว่าผ้าสวยจังเลยแบบเอามืออย่างเงี้ย
แต่คือมันไม่โดนตัวแต่คือ มัน อึดอัดมัน ทำตัว เราทำตัว ไม่ถูกนะตอนนั้น ดิฉันกลัว บางทีก็ ทำตัวไม่ถูก เราก็ เออ
เด็กมากอะมัธยมเราก็รู้สึกแบบกลัวมากเลยนะกลัวจริงแล้วก็ไม่กล้าร้อง
คือไม่รู้ว่าแบบเขามีอาวุธมีอะไรไหมเพราะว่าเรานั่งอยู่ข้างใน
น้องผู้หญิงในคลิปคือก็ยังเป็นนักเรียนไงนี่ไงใส่ชุดเหมือนชุดพละแบบนี้
ใช่นะคะ อ่าระมัดระวังกันด้วยนะคะมาเตือนไว้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ตำรวจก็ได้แจ้งข้อหากระทำอนาจารแก่บุคคลอายุ เอ่อ
ปีนะคะสำหรับชายคนนี้อืม นะ ค่ะ เนี่ยมากันใหญ่เลยเนี่ย
คุณผู้ชม ขอบคุณคุณผู้ชม มากนะ ชอบมากเลย ชอบความคิดเห็นคุณผู้ชม คน ถ่ายนะ
คนถ่ายขออภัยนะคนถ่ายน่าจะถีบหน้าเลยนะ

แต่เข้าใจได้เวลาเราเห็นแบบนี้นะหลายคนก็อดลนทนไม่ไหวหรอก
เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ทำไมมันไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมไทย
ก็ดีนะทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็ช่วยกันสอดส่องดูแลช่วยกันละกัน